และตามด้วย พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับ
เชิญครับ ท่านประธานที่เคารพ
ผมณัฐวุฒิบัวประทุม ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นที่ผมเตรียมการอภิปรายไว้ทั้งหมด

ผมจำเป็นต้องพูดถึงความสับสนของผม
ในการเตรียมเนื้อหาในการอภิปรายวันนี้ครับ
เพราะสิ่งที่ผมเตรียมมาเพื่อที่จะอภิปราย
ในวาระที่ท่านประธานชวนได้กรุณาให้มีการปรึกษาหารือนั้น

แต่เมื่อมียติซ้อนยติ
ซึ่งณนาทีนี้ผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่าตกลงมีญัตติ
ที่ผมจะต้องให้ความคิดเห็นว่ายตินี้ผมเห็นด้วย
หรือยตินี้ผมไม่เห็นด้วยแต่ประการใด
จำนวนสักเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรครับท่านประธานครับ

เป็นสิ่งที่เราต้องยืนยันอำนาจของสภานิติบัญญัติ
ไม่ว่าจะเป็นท่านสสหรือสว

คนบางคนเชื่อแบบนั้นแต่ผมไม่เชื่อแบบนั้น
ผมไม่คิดว่าสสจะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
จะมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด
โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเอกสิทธิ์หรือความคิดเห็นในส่วนบุคคล

แต่อย่างไรก็ตามครับการไม่แบ่งข้างก็อย่าตีความเลยไปถึงว่า
ณนาทีนี้กำลังมีคำพูดที่บอกว่าสิ่งที่เราลงมาในวาระหนึ่ง
วาระสองเสมือนจะเป็นการมิชอบด้วยกฎหมาย

กระบวนการในการให้ความเห็นที่ท่านประธานท่านพรเพชรได้กรุณาให้แนวทางเมื่อสักครู่นั้น
ก็ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานยติที่กำลังเข้าสู่สภาทั้งหมด
ซึ่งถ้าผมคำนวณไม่ผิดน่าจะมีอยู่ทั้งหมดห้ายติด้วยกันครับ
ท่านประธานครับประการที่หนึ่งครับผมจะพูดให้น้อยที่สุดครับ
ถึงแม้ผมเองจะเรียนมาด้านกฎหมายมหาชน แต่ผมคิดว่าผมเองไม่อยู่ในสถานะที่จะตีความเนื้อหาสาระของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับที่สี่ สองร้อยหก
เช่นเดียวกันครับท่านประธานครับถ้าจะย้ำก็ย้ำประเด็นเดียวว่า
หัวใจสำคัญที่สุดของคำวินิจฉัยนั้นอยู่ในหน้าย่อหน้าสุดท้ายเท่านั้นครับ
ก็คือย่อหน้าในหน้าสิบเอ็ดที่บอกว่าอาศัยเหตุผลดังกล่าวจึงวินิจฉัยว่า
และคำนี้เป็นคำที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับคือคำที่บอกว่ารัฐสภามีหน้าที่
ด้วยความเคารพนะครับถ้ามีหน้าที่ถ้าผมไม่ทำตามหน้าที่
ผมเองก็ผิดต่อบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญ
ฉบับใหม่ได้ ท่านประธานเป็นผู้พิพากษาเก่า
ท่านคงทราบดีว่ากรณีบรรทัศน์ย่อหน้าสุดท้ายนี้ความหมายก็เหมือนกับว่า
ที่ศาลยุติธรรมโดยทั่วไปบอกว่า ศาลเห็นแล้วว่าจำเลยมีความผิด
หรือสารเห็นแล้วว่าจำเลยไม่มีความผิดด้วยเหตุผลข้อกฎหมายแบบใดประการใด
ฉะนั้นวันนี้ครับต้องยืนอยู่บนคำวินิจฉัย
และไม่เลยไปกว่ากรอบคำวินิจฉัยที่มีการพูดไว้
ท่านประธานอาจจะไม่ได้ฟังตอนเช้ามีบางท่านเลยไปถึงว่า
สิ่งที่สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้นเป็นการวินิจฉัยตามครรลองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหาศัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตราห้า
ด้วยความเคารพนะครับหลังจากฟังประโยคนั้น
ผมนั่งอ่านคำวินิจฉัยอีกสี่รอบ
ไม่มีเลยนะครับที่อ้างรัฐธรรมนูญมาตราห้า ถ้าท่านอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา
วรรคสองซึ่งผมเองก็ให้ความเคารพอย่างสูงยิ่ง
ผมก็ต้องโต้แย้งว่ารัฐมนูลมาตราห้านั้นบอกว่า
รัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ฉะนั้นการจะเดินหน้าทำหน้าที่ใดก็แล้วแต่
ยังจำเป็นอยู่ครับที่ต้องเดินหน้าตามบทบัญญัติ
แห่งรัฐธรรมนูลซึ่งเขียนไว้ชัด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตรา สองห้าหก วงเล็บ ห้า
ไม่สามารถตีความเป็นแบบอื่นแบบใดประการใดได้
นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำ
การให้ความเห็นอ่านตามคำที่ปรากฏในคำวินิจฉัย
แบบไม่ตกบกพร่องสักประการเดียวครับ
นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งครับท่านประธาน

ผมคิดว่าลักษณะของการทำคำวินิจฉัยวันนี้

ผมไม่ได้บอกว่าคำวินิจฉัยฉบับนี้ย้อนแย้งในตัวของมันเองนะครับ
แต่กำลังวางบรรทัศน์บางอย่าง
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับท่านบอกว่าตามทฤษฎี
ซึ่งผมเองก็เรียนมาจากท่านอาจารย์ของผม Constitutionalism หรือรัฐธรรมนูญนิยมบอกว่ารัฐธรรมนูญนั้นต้องแก้ยาก ผมเห็นด้วย
ตลอดผมสนับสนุนและอภิปรายในสภาแห่งนี้หลายครั้งว่ารัฐธรรมนูญต้องแก้ยาก
แต่รัฐมนูลที่แก้ยากนั้นต้องเป็นรัฐธรรมนูลที่มาจาก
เจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริง
พวกเราหลายคนอยู่ในเวทีแบบนั้นครับ
ครูบาอาจารย์ผมในฝากสวหลายท่าน

สี่สิบ แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเห็นได้ชัดแล้วครับว่ามันมาจากการสืบทอดอำนาจ
การให้ความเห็นออกไปมันมาจากกรณี
ที่ห้ามไม่ให้มีการรณรงค์
ถ้าใช้หลักการเดียวกันบอกวันนี้อำนาจสถาปนา
รัฐธรรมนูลนั้นต้องเริ่มจากการตั้งคำถามต่อประชาชน
ตกลงรัฐมนูลฉบับปี สี่เก้า
ที่มีการฉีกรัฐธรรมนูล
มีสมาชิกสภานิติบัญญัติสมัยปี
หรือศาลรัฐธรรมนูญขณะนั้นวินิจฉัยไหมครับ
ว่าต้องถามประชาชนก่อน
ตกลงการฉีกรัฐธรรมนูลเมื่อปี
มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
มีองค์กรใด
ที่ยื่นตีความต่อสารรัฐธรรมนูล
หรือแม้กระทั่งสารรัฐธรรมนูญจะพิจารณาเอง
แล้วบอกว่า รัฐมนูลปีห้าเจ็ด

เพราะไม่ได้เกิดจากอำนาจของประชาชน
ในการสถาปนารัฐธรรมนูล
มีคำถามแบบนั้นไหมครับ
มีการวินิจฉัยแบบนั้นไหมครับ

แต่กำลังวางหรือตั้งคำถามต่อบรรทัศน์

ว่าตกลงแล้วอำนาจในการสถาปนารัฐมนูลจริง
ท่านเชื่อแบบนั้นจริงหรือไม่

หกสิบ ที่กำลังบอกว่าที่มามันมีปัญหานั้นเนี่ย
ในเมื่อตัวแทนประชาชนที่ได้รับการเลือกตั้ง

ผมไม่พาดพิงพักการเมืองใดบอก
นโยบายของพรรคต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เป็นนโยบายหลักของแต่ละพรรคการเมือง
วันนี้ท่านได้รับเลือกเป็นตัวแทนจากนโยบายแบบนี้
ท่านเดินหน้านโยบายแบบนั้นหรือไม่
ในขณะเดียวกันครับในกรณีแบบนี้ตกลงท่านใช้รัฐธรรมนูญหก

ชั่วกาลนานชั่วฟ้าดินสลาย

แต่กำลังจะย้ำตัวอย่างให้เห็นว่า
มันเป็นรัฐมนูลตลอดการที่แช่แข็งประเทศไทย
เอากันจนถึงยุคพระศรีอานเลยไหมครับ

ผมจะสืบทอดข้อมูลไปให้คนในอดีต
คนในปัจจุบันคนในอนาคต
เขาแก้ไขรัฐธรรมนูลปีหกศูนย์ได้อย่างไร

แต่ท่านไม่ได้เปิดหรือไม่มีกุญแจที่ไขค่ายกลของท่านนะครับ
รุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นอาของผม
ประธานยกร่างรัฐธรรมนูลคนจังหวัดอ่างทอง
ท่านไม่เคยตอบคำถามนี้ต่อพี่น้องประชาชน
นั่นเป็นประเด็นที่สองครับ

ก็คือกรณีการค่ายกลเหล่านี้ครับ
เพราะผมไม่ได้พูดเองครับแต่เพื่อนพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลหลายครั้งพูดโดยตลอดเลยว่า
เราจะไม่สุมฟืนลงไปในกองไฟ
ท่านตั้งกรรมธิการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ถามท่านสวหรือบางท่านท่านจำได้ไหมครับ

ว่าเขาออกมาสามเล่มใหญ่

ที่บอกว่าสภาแห่งนี้ไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้
มีการบอกก่อนรับหลักการต้องมีการตีความต่าง
เอกสารข้อมูลทั้งหมดในนั้นไม่มีคำใดเลยนะครับ
อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ใช้อำนาจตุลาการนะครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเป็นแค่หนึ่งในองค์กรอิสระ
เอกสารเหล่านั้นก็ไม่ได้เขียนหรือไม่มีใดๆเลยนะครับ
ที่จะบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นไม่สามารถทำได้

เราเรียกกระบวนการแบบนี้ว่านิติสงครามหรือด้วยความเคารพ
เพื่อนสมาชิกพรรคผมท่านธีรชัยพันธุมาศท่านพูดในตอนต้นว่า

คนที่ไปรณรงค์ขอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ถ้าท่านเชื่อว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนจริง
ทำไมพวกเขาถูกตั้งข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ทำไมพวกเขาถูกตั้งข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก
และข้อหาอื่นๆเยอะแยะไปหมดครับ

ที่เป็นเจ้าของอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูลตามที่ท่านอ้าง
และท่านเชื่อแบบนั้นจริงๆด้วยความเคารพนะครับ
วันนี้เราคลางแคลงใจไปถึงกระบวนการยุติธรรม
ที่ท่านไม่ให้การประกันตัวคนเหล่านี้ออกมา
พูดยืนยันอำนาจของเขา ที่เป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญ
ท่านอาจารย์ของผมท่านพรเพชรท่านประธาน
หรือแม้กระทั่งผมเองจะสอนหลักที่เรียกว่า
จำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ได้อย่างไร
นั่นเป็นประการที่สามครับ
ประการที่สี่เป็นประการสุดท้ายครับท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตที่จะยืนยันสนับสนุนญัตติอย่างน้อยที่สุด
ก็ของคุณหมอชนน่านศรีแก้ว
และเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลของผมรังสิมันต์โรมครับว่า
วันนี้ไม่มีทางออกเป็นประการอื่นครับ
อ่านกันตามตัวอักษรไม่เรียกว่าการตีความนะครับ
อ่านกันตามตัวอักษรคำต่อคำครับ
เราจำเป็นต้องเดินหน้าในการลงมติ
ให้ความเห็นว่าเราเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ต่อรัฐธรรมนูญในวาระสามครับ
ท่านเห็นชอบหรือไม่เป็นสิทธิ์ของท่าน
ท่านไม่เห็นชอบเป็นสิทธิ์ของท่านครับ
แต่ หากเราไม่ทำหน้าที่เหล่านี้
เราไม่สามารถตอบเจ้าของอำนาจสถาปนารัฐมนูล
ที่เป็นประชาชนตัวจริงได้ว่า

เรายืนยันเพื่อประชาชนแบบใดประการใด

ขอให้มีการลงมติในวาระสามของรัฐมนูลครับ

ครับขอบคุณครับที่พูดอยู่ในประเด็นนะครับ